อาลัยเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม คนดังในแวดวงการเมืองและนักแข่งรถ
หลังวูบหมดสติ ขณะซ้อมแข่งรถยนต์ที่สนามช้างจังหวัดบุรีรัมย์
ก่อนเสียชีวิตเมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาที ของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
สำหรับเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน
เป็นลูกชายของนายวัฒนา อัศวเหม นักการเมืองชื่อดัง
มีพี่ชายสองคน คือพิบูลและพูนผล อัศวเหม
เขาจบการศึกษาปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
เป็นนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจการเกษตร และน้ำมันเชื้อเพลิง
เคยดำรงตำแหน่งประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ
โดยชนสวัสดิ์แต่งงานครั้งแรกกับตู่นันทิดาแก้วบัวสาย นักร้องหญิงชื่อดัง
มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน คือน้องเพลงชนธิดาอัศวเหม
ในเส้นทางการเมือง เอก ชนสวัสดิ์ เคยเป็นกรรมการบริหารพรรคมหาชน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ไม่ได้รับเลือก
อีกบทบาทที่โด่งดังของเอ๋ชนสวัสดิ์คือการเป็นนักแข่งรถ เขาเคยพาเพื่อนร่วมทีมคว้าแชมป์ประเภททีม Thailand Supercar Class วันมาแล้ว
นอกจากนี้ยังเคยลงแข่งอีกหลาย ๆ สนาม ซึ่งในวันสุดท้ายของเอ๋ชนสวัสดิ์เขาก็กำลังอยู่ระหว่างการฝึกซ้อมแข่งรถยนต์ด้วย
โปรดติดตามตอนต่อไป